ของหากินยากเป็นของป่านะคะที่มีรสชาติแบบเปรี้ยวเปรี้ยว

ค่อย
คุณชิสาเขากินดอกสะดาวเหรอครับ

แต่นี่ค่ะมันคือผลไม้ของทางเหนือที่หายาก

ส้มผด หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกมะเหลี่ยมหินค่ะ
เฮ้ย แล้วเวลากินนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้ำลายสอ เอาไปจิ้มกับพริกเกลือ อืมนะคะพอจิ้มกับพริกเกลือมันก็จะได้รสชาติแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน กลมกล่อมเลยทีเดียวเออมันเปรี้ยวเหรอ เอาใช่มันต้องเปรี้ยวแน่ ๆลงตัว
ว่ากันว่าผลส้มสดเอ่อผลส้มผดเนี่ยนะคะ มีสรรพคุณทางยาด้วยนะ คือส่วนของรากและผลเนี่ยนะคะก็เอาไปใช้ในทางการแพทย์ได้คือเป็น ยาน่ะ อืม เหรอ โอ้
เป็นยาสมุนไพรธรรมชาติสรรพคุณที่โดดเด่นก็คือรักษาบาดแผลได้แก้ไข้แก้ไอแก้ปวดท้อง
เห็นไหมผลไม้หายากเนี่ยมีสรรพคุณเยอะแล้วก็ยังรักษาโรคผิวหนังตามร่างกายด้วย
เป็นต้นไม้ที่แก้อาการโรคพื้นฐานได้เป็นอย่างดีนะส่วนรสชาติเปรี้ยวเนี่ยก็เอาไปประกอบอาหารได้เพิ่มรสชาติได้นะคะ
และนี่ค่ะเขาเอาผลส้มผดที่ตากแห้งแล้วนะคะเอาก้านออก เอาก้านออกมาทำเป็นเมนูเด็ดก็คือหมกปลาใส่ส้มผด มาทำ
เห็นไหมเอาไปประกอบอาหารได้อีกขั้นตอนก็คือนำพริกกระเทียมมาโขลกให้ละเอียดนะเครื่องปรุงก็ใส่แค่เกลือ
บางคนอยากจะเพิ่มรสชาติใส่ผงชูรสหน่อยก็ได้ ต่อมาเอาปลานิลใส่ใบตองที่เตรียมไว้เนี่ยค่ะมา
แล้วก็เอาผลส้มผดที่ตำละเอียดมาคลุกใส่ตัวปลาแบบนี้ จากนั้นตามด้วยพริกกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้ เออ
นะเอามาคลุกตามด้วยผักชีต้นหอมแล้วก็เอาใบตองเนี่ยห่อห่อห่อห่อหลายชั้นให้หนายิ่งหนายิ่งดีนะคะ
ปลาเนี่ยจะได้ไม่ไหม้แล้วความหอมของใบตองมันก็จะได้คลุกกลุ่นในนั้น จากนั้นเรานำไปเผาค่ะ ใช้เวลาประมาณ
คุณจะเอาไปย่างก็ได้ได้เหมือนกัน
เยอะอยู่แต่ว่าถ้าทำจริงก็รวดเร็วนะคะ
สุดท้ายแกะออกมานี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้

การที่ใส่ผลส้มผดลงไปเนี่ยหนึ่งคุณจะได้รสชาติแล้วได้กลิ่นและที่สำคัญจะทำให้เนื้อปลาไม่เละด้วย
ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนก็อร่อย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
กลืนน้ำลายแป๊บหนึ่ง ผลส้มผดนะคะหาซื้อได้ไหมไม่แน่ใจ เอออยากกินอยู่เหมือนกัน
เขาก็สาธิตวิธีการเอามาปรุงอาหารให้ดูกันด้วย